ค้างค่าเช่าค้างค่าเช่าแล้วก็มีการล็อกร้านนะคุณผู้ชม

พอไปมีโพสต์เฟซบุ๊กตัดเพาะนะ

ฟ้องหมินประมาทเอาคุณผู้ชมเรียกค่าเสียหายสามแสนอะ
เหตุเกิดที่ตลาดน้ำวัดมะขามตะบนบ้านกลางอำเภอเมืองปฐุมธานีครับ
แม่ค้าที่เขาโดนฟ้องเนี่ยนะ
เขาขายสาคูข้าวเกลียบปากหม้อชื่อพี่ลิ้นจี่
ร้องเรียนว่าโดนเจ้าอาวาสวัดรูปใหม่เนี่ยขับไล่ที่
เพราะจ่ายค่าเช่าที่ล่าช้าไปสองวันเอง
และยังส่งหนังสือขอให้ชำระค่าเช่าที่ที่ค้างอยู่

กำหนดให้จ่ายค่าเช่าภายในเจ็ดวัน
แล้วบอกพี่ลิ้นจี่นะพี่ ย้ายทรัพย์สินออกไปเลย อืม โอ้

พี่ลิ้นจี่เล่าให้ฟังว่าขายที่นี่มาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ตั้งแต่เจ้าอาวาสรูปเก่าวันธรรมดานี่เธอขายฟรี
มาเก็บค่าเช่าเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็เก็บวันละห้าสิบบาท
โอ้โหนี่พี่ลินจีเล่าไปร้องไห้ไปเลยอะ อื

ก็เรียกเก็บค่าที่ตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาท

ก็เริ่มจ่ายมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้
ปัญหามาเกิดตอนเธอไปขายของที่ศูนย์ราชการ

ช้าไปสองวันร้านเธอโดนล็อกเลยขายไม่ได้
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊คครับ
ตัดเพราะว่าเจ้าอาวาสไม่สมควรเป็นเจ้าอาวาสอีกต่อไป
ไม่มีจิตเมตตาเห็นแก่ปัจจัย

สาธุสาธุสาธุเอามาเฟียมาคุมวัด
อันนี้ความจากพี่ลิ้น จี่นะเขา โพสต์ไว้ เออเออเออ
พอเจ้าอาวาสเห็นก็ตั้งทนายเลย
ฟ้องหมินประมาทเรียกค่าเสียหายสามแสนครับ
คือเขาล็อกร้านพี่นะ นี่คือล็อกร้าน นี่คือการล็อกร้านของพี่
ที่พี่จ่ายช้า พอจ่ายช้าปุ๊บพี่ก็เกิดความโมโห โพสต์ขึ้นไป
ตัดเพราะว่าเจ้าวาดไม่มีความเมตตาเห็นแก่พวกพ้อง
แล้วเอามาเฟียมาคุมวัด ไม่มีจิตเมตตานั่นแหละ
เขาก็เลยแคปหน้านี้ของพี่เนี่ย ไปฟ้องศาล นั่นแหละ
เขาเรียกค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่ สามแสนค่ะ ค่ะ
แล้วพี่จ่ายช้าแค่สองวัน สองวันเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่คะ ใช่ เออ
สามพัน บาทต่อเดือนค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่าที่มันแพงเกิน
วันธรรมดานี่แท้ขายกันแทบไม่ได้เลยค่ะ
ฟังคารวาสไปแล้วมาฟังเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเจ้าอาวาสวัดมะขามพระมหาอดุลวุฒิโก
บอกว่าการเรียกเก็บค่าเช่าตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็เป็นธรรมแล้วโยมเอ้ย
ร้านไหนใช้พื้นที่มากก็จ่ายมาตามสัดส่วน
เวลาไปขายของที่อื่นค่าเช่าที่แพงกว่านี้ ไม่เห็นมีโยมบ่นกันเลยนะ
ส่วนที่ฟ้องหมินประมาทยมลิ้นจี่เนี่ย
เพราะมาโพสต์ด่าเจ้าอาวาสในเฟซบุ๊กก็ต้องฟ้องสิ
ขออภัยถ้าพูดตรงๆนะเกิดจากอคติส่วนตัวมากกว่า
เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ไม่มีปัญหาอะไรกัน
คืออย่างร้านที่มีปัญหากันเนี่ย
ที่ว่ามีเรื่องล็อกร้านเนี่ยเขาไปโพสต์ด่าอาตมาไว้ในเฟซบุ๊ก
ไปโพสต์ข้อความด่าอัตมาไว้ในเฟซบุ๊ก
ไม่ได้ล็อกเพราะว่าจ่ายช้าหรอก
ข่าวนี้ได้อะไรหลายอย่างนะครับ
คุณผู้ชมข่าวนี้ได้หลายอย่างนะ
เรื่องของการนะครับจ่ายค่าเช่าตรงไม่ตรงเรื่องหนึ่ง
เรื่องของการใช้สติไต่ตรองความโกรธ ครับ
ถ้าสมมุติว่าเข้าไปคุยกับท่านเจ้าวาดไปขอคำชี้แจง
โดยที่ไม่ไปโพสต์ลงสื่อออนไลน์
คือพอมันโพสต์แล้วล่ะคุณผู้ชมครับความผิดมันสำเร็จ
คือทำให้คนอื่นนะครับรู้สึกเกลียดชัง
ในตัวผู้ถูกกล่าวหามันเข้าข่ายหมินประมาท
อันนี้ต้องระวังด้วยนะ
บางทีมันมีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาก
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับ